นี้หน่อยนะคะผู้หญิงเจ้าของคลิปบอกว่าเกิดมาครึ่งข้อนคนแล้ว
จะเข้าใจคำว่างงเป็นไก่ตาแตกก็คราวนี้ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นคะเธอไปฉีดวัคซีนแน่นอนก็ต้องมีการรอคิวใช่ไหมคะ
จู่พอกำลังจะถึงคิวเธอห้าโมงเย็นปุ๊บ
เจ้าหน้าที่เก็บข้าวเก็บของลุกขึ้นไปจากโต๊ะ
ไม่ได้ฉีดค่ะไม่ได้ฉีดนะคะเธอบอกว่างงเป็นไก่ตาแตกเลย

แล้วที่รอคิวมาทั้งวันเนี่ยคือเกิดอะไรขึ้น
ดูคลิปต้นเรื่องแล้วเดี๋ยวฉันขยายความให้ค่ะ
ตอนนี้อะให้ดู ตอนนี้ถ้าถ้าดูตอนนี้ก็คือเวลาห้าโมงก็คือ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาที
คือตอนนี้ที่ที่มีปัญหาอยู่ตอนนี้คือ
เป็นการปล่อยลอยแพร่คนที่มาฉีดวัคซีน
ไม่มีพนักงานคนไหนมาแจ้งเลยว่า
เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นหรือยังไง

ไม่ใช่ว่าทุกคนต้องมาคอยเดินถามแบบนี้ค่ะ เราไม่ได้

เพราะว่าแต่ละขั้นตอนก็มีการประกาศใหม่อยู่แล้ว

คนที่เขามาฉีดเนี่ยเขามารอคิวเนี่ย
คุณรู้ไหมถึงแม้ว่าจะเป็นเมื่อวาน
โมงเย็นห้างแถวรามอินทา

ยกเลิกออเดอร์ที่ลูกค้าจะมารับของ

นี่ค่ะคือพวกเขาเหล่านี้
ไม่ได้บกพร่องทางการที่จะรับรู้ข่าวสารนะ
แต่คนที่จะสื่อสารให้เขาบกพร่อง
เพราะไม่มีใครมาแจ้งอะไรเขาเลย

เช่นวัคซีนหมดเดี๋ยวขอเลื่อนคิวไปเป็นครั้งหน้านะคะ

คือตอนแรกตอนแรกคิดว่าวัคซีนหมดหรือเปล่า
เปิดตู้เย็นดูไม่ใช่ว่าจะไปกินอะไรของเขา
ไปดูว่าวัคซีนยังมีไหมวัคซีนยังมีค่ะ
แปลว่าวัคซีนไม่หมดอ้าวแล้วทำไมไม่ฉีด

ทำไมไม่ฉีดต่อทีนี้เขาก็เลยตัดสินใจเดินไปถามเจ้าหน้าที่
ลองฟังชุดข้อมูลคำอธิบายของเจ้าหน้าที่ดูหน่อยนะคะ
ว่าเพราะเหตุใดถึงลอยแพ้พวกเขาเหล่านี้
เธอบอกว่ามันเป็นความเข้าใจไม่ตรงกัน
คือเวลาจุดฉีดวัคซีนต่างก็จะมีเจ้าหน้าที่จากสถานพยาบาล

มาประจำจุดตรงนี้ซึ่งจุดตรงนี้
คนที่เป็นเจ้าภาพในการจัดหาจุดฉีดวัคซีนคือ
กรุงเทพมหานครนี่คือโครงการไทยร่วมใจนะคะ
แต่เป็นการสื่อสารไม่เข้าใจกันระหว่าง
ฝ่ายสถานพยาบาลที่จัดเจ้าหน้าที่มาฉีดวัคซีนตรงนี้
กับเจ้าหน้าที่ของกรุงเทพไม่เข้าใจกันยังไง
ที่เนี่ยเขาได้รับ ข้อมูลมา
บอกว่ากำหนดฉีดวัคซีนตรงนี้ถึงแค่ห้าโมงเย็น

เจ้าหน้าที่ของกรุงเทพก็ต้องมีการตัดบัตรคิว ช่วงบ่าย
เพื่อให้คิวมันไปลงถึงห้าโมงเย็นพอดี

อยากให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยคุยกันให้จบ

เพราะแต่ละคนที่มาเนี่ยเขาก็ต้องเสียค่าเดินทาง
เสียเวลาเดิน เสียเวลาเสียรายได้
แล้วสุดท้ายมาเสียอะไรที่สุดเสียความรู้สึกค่ะ

เพราะฉะนั้นคุณต้องคุยกันคุณต้องเอาให้จบนะคะ

แต่แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้ในยุคนี้คือการสื่อสาร

คุณต้องบอกติดขัดอะไรก็ต้องบอกเขา